เหตุการณ์ชวนขนลุกในมาเลเซียมาอีกแล้วค่ะ เป็น เหตุการณ์ ตอนนี้ดิฉันก็ขนลุกอยู่นะ
ขนลุกหนาว นึกว่าปวดเข้าห้องน้ำ นะคะ เหตุการณ์ขนลุกนี้ หนาว เออ
จะเป็นอย่างไรดูภาพพร้อมๆกันเลยค่ะ
โอเคโอเคโอเค
In our office. Okay. Oi, okay, okay, ni, ni takut. นี่แหละค่ะ คลิปที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกออนไลน์อยู่ขณะนี้นะคะ อืมครับ
เหตุเกิดในห้องทำงานโดยเป็นพนักงานชายชาวจีนรายหนึ่งเนี่ย
เขาเดินมานั่งที่โต๊ะระหว่างที่กำลังทำงานอยู่เพียงลำพัง
เริ่มมีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นค่ะ
จู่ๆเก้าอี้สีแดงตัวแรกบริเวณโต๊ะอีกฝั่งหนึ่งเนี่ย

เขาเอี้ยวตัวหันไปมองเก้าอี้ทางซ้าย
อีกตัวหนึ่งก็เลื่อนขยับได้เองอีก ครับ
หลังจากนั้นนะคะความร้อนยังไม่จบ
เมื่อเอกสารกระดาษทั้งปึกเนี่ยหล่นลงมาที่พื้น
ราวกับว่ามีคนจับโยนลงมา
จากนั้นชายหนุ่มก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมารับสาย
แล้วคลิปก็ตัดจบลง
โอ้โห อันนี้หลายคนก็ สงสัย เรื่องจริงไหมคือ
หลายคนมองอย่างตอนกระดาษหล่นนี่ดู
ดูไม่ค่อยเนียน ใน ความรู้สึกในความรู้สึกส่วนตัวนะ ดู ดูไม่ค่อย เนียนอะเพื่อน แกล้งไหมส่วน ส่วนตัวเฟื่องเหมือนกัน
ตอนเก้าอี้ก็เออนิดนึงแต่พอกระดาษหล่นนี่ดู
ใช่ไหมมีความตัดต่อตัดต่ออยู่
เออตกลงยังไงตกลงยังไง

นี่เหตุการณ์นี้บันทึกไว้โดยกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นแบรนด์ค่ายมือถือในมาเลเซีย
เขียนบรรยายว่าเมื่อคืนเนี่ยเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดในออฟฟิศของเรา

เพื่อนชาวจีนที่บริษัทบอกว่าเดือนนี้มักจะเจอเรื่องไม่ดี
ระมัดระวังกันด้วยล่ะทุกคนนะคะ
หลายคนคอมเมนต์กันหลายคนก็เอ๊ะ
ไม่เชื่อเรื่องผีสางนะคะบอกว่าเป็นคลิปไวรัลหรือเปล่า
จัดฉากหรือเปล่าจะโฆษณาอะไรหรือเปล่า
เขาบอกว่าสังเกตได้นะคะมีการตัดคลิป
ตัดต่อด้วยการเร่งความเร็วภาพ
แต่ว่ายังไงก็ตามนะคะบางส่วนก็นี่แหละบอกว่าแคมเปญการตลาด

เป็นแบบแบรนด์มือถือมีการโทรศัพท์ตอนหลังด้วย
ก็โยงเข้ากับความเชื่อในช่วงเทศกาลศาสตร์จีน
ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะคะ
โดยความเชื่อของชาวจีนเนี่ยวันศาสตร์จีนหมายถึงวันปล่อยผีนะคะ
ตลอดทั้งเดือนนี้ประตูนรกจะเปิดกว้าง
เพื่อให้ผีสางเดินทางลงมายังโลกมนุษย์
เพื่อรับประทานอาหารที่มนุษย์จัดเตรียมไว้เลี้ยงต้อนรับ
โดยก็จะมีการนำข้าวสารอาหารแห้งมาเส้นไหว้เจ้าที่
แล้วก็ไหว้ผีไร้ญาติด้วยนะคะ

ถ้ามีภาพส่งมาให้ดูกันหน่อยนะ

นี่เราขนลุกกันแต่เช้า